หนึ่งก็มีคนเห็นด้วยอีกมุมหนึ่งก็มีคนไม่เห็นด้วยนะคะ
สิ่งเหล่านี้กำลังกลายดิฉันไม่อยากใช้คำว่าความขัดแย้ง

กำลังกลายเป็นความขัดแย้งในเรื่องของแนวคิด
คนที่ศรัทธาคนที่ไม่ศรัทธาหรือแม้แต่ในตัวพระสงฆ์เอง
รูปก็ออกมาท้าถึงขั้นดีเบตกันเลยนะคะ
เอาละค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูมุมที่ไม่เห็นด้วย
หลายคนเขาก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะว่า
ห้ามนำลูกเทพเข้ามาในสถานที่บริการต่างเลยนะคะ
ไปดูกันว่ามีจุดไหนกันบ้างค่ะ
เริ่มต้นกันที่ธุรกิจต่างที่ออกมาโพสต์เฟซบุ๊ค

ส่วนใหญ่บอกว่าไม่อนุญาตให้ลูกค้านำลูกเทพเข้ามาในร้าน
เพื่อสวัสดิภาพและก็ความปลอดภัยของลูกค้าท่านอื่น
รวมถึงไม่มีนโยบายส่งเสริมความงมงายในสังคมไทย

เมื่อวานได้คุยกับนักวิชาการด้านกฎหมาย
คุยกับทนายความเขาบอกว่ามันเป็นสิทธิ

มันไม่มีข้อกฎหมายบังคับก็ไม่รู้จะยังไง
ที่ความร่วมมือแล้วก็เรียกว่านโยบายของสถานที่นั้นนะคะ
ถ้าเรื่องความปลอดภัยก็ยังพอเข้าใจกันได้
แต่ว่าเจ้าของร้านเองเขาก็ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะว่า
อย่างธุรกิจร้านค้าร้านหนึ่งนะคะเป็นร้านขายผ้าโบราณ
ร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าของร้านเนี่ยชื่อว่าคุณพลัชชาโกสโยธิน
ก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คว่าห้ามนำลูกค้าที่มีลูกเทพเข้ามาในร้าน
เพราะเจ้าของร้านไม่ชอบ หรืออันนี้ชัดเจนว่าเจ้าของร้านเนี่ยมีความไม่ชอบส่วนตัว อืม
ห้ามนำเข้ามาเพราะฉะนั้นใครที่จะมาใช้บริการแล้วมีลูกเทพติดตัวมาด้วย
ไม่รับห้ามเข้า หรือแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ของสถานบันเทิงกลางคืนที่หาดใหญ่เนี่ย ค่ะ
ลูกเทพอายุไม่ถึงยี่สิบปีและยังไม่ทำบัตรประชาชนห้ามเข้า
เพราะว่าทางผับก็จะปฏิบัติกับลูกค้าเท่าเทียมกันทุกกรณี
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกเทพจะเข้ามาคุณถือว่าเป็นลูกค้า
ถ้าคุณอายุไม่ถึงยี่สิบปีคุณเองก็ห้ามเข้านะจ๊ะ
อันนี้เขาพูดก็ถูกนะมองในข้อเท็จจริงเขาก็พูดถูก
อ้าวแล้วปกติคนไปเอาลูกเทพไปเที่ยวด้วยใช่ไหมในเวลากลาง
ฉันไม่เคยเห็นนะแต่ก็ไม่แน่แต่คือบางคนถ้าเขาติดติดอะแล้วเอาไปด้วยก็คงจะมีแหละ
ที่รีสอร์ทต่างๆเองนะคะก็มีการติดป้ายประกาศห้ามนำลูกเทพเข้าไปในรีสอร์ทนะคะ ครับ
ซึ่งเป็นของนายภัทรพลคำมุนตรีนะคะที่ตั้งอยู่ริมถนนนิตโยตำบลธาตุทองอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
บอกว่าหากมีการนำตุ๊กตาลูกเทพเข้ามาพักในรีสอร์ทอาจจะกระทบกับผู้เข้าพักรายอื่นๆ
ซึ่งอาจจะเกิดความหวาดกลัว นอกจากนี้ก็ยังเป็นห่วงในเรื่องของยาเสพติด
หรือสิ่งผิดกฎหมายที่อาจจะมีการซุกซ่อนเข้ามาด้วย
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงคุณพัทรพลเจ้าของรีสอร์ทกันค่ะ
ทางรีสอร์ทเราเนี่ยก็เล็งเห็นว่า ไอ้สิ่งสิ่งนี้อาจจะทำให้เกิด สิ่งคือหมายว่าอาจจะเกิดเกิดความไม่ดีกับกับพื้นที่ของเราได้
ในเรื่องของการที่จะต้อนรับลูกค้าท่านอื่นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านจิตใจ
เรื่องของความกลัวของลูกค้าท่านอื่น
หรือว่าเรื่องของ การซุกซ่อนสิ่งสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในตุ๊กตาลูกเทพอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปฟังเสียงภาคประชาชนกันบ้างนะคะ
ฟังภาคธุรกิจมาแล้วกระแสในโลกโซเชียลจากภาคประชาชนก็ร้อนแรงเหมือนกันนะคะ
นักเขียนชื่อดังอย่างคุณปูจิตรกรบุษบาเนี่ยก็ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ยาวเหยียดเลย
เพื่อที่จะต่อต้านกระแสลูกเทพนะคะบอกว่า
สิ่งที่คนต่อต้านตุ๊กตาลูกเทพ
เพราะว่าคุณได้เอาโลกส่วนตัวมาเบียดแบ่งโลกส่วนรวมกับคนอื่น
โอ้โห ก็มีหลายถ้อยคำนะคะ แต่ว่า
ถ้อยคำเด็ดๆ นี่แหละเราไฮไลท์ไว้ให้ดูนะคะ

ก็มาโพสต์อินสตาแกรมต่อต้านเช่นเดียวกัน
อย่างเช่นคุณแท็กพระรันยูนะคะ
ก็ออกมานี่แหละโพสต์เป็นภาพตัดต่อตุ๊กตาลูกเทพ
นั่งซ้อนอยู่รถฮาเล่ของเขานะคะบอกว่า
พาซ้อนมอไซค์ฮาเล่ชั่วโมงละหมื่น
ดูซิจะนั่งไหมตกไม่เก็บนะลูกเทพ
เกาะเองนะเพราะเป็นเทพช่วยตัวเองได้

ไปดูในมุมของแท็กซี่กันบ้างนะคะเขาเองเขาก็บอกว่า
ได้รับความเดือดร้อนจากผู้โดยสาร
อุ้มตุ๊กตาลูกเทพขึ้นมาบนรถ
เพราะว่าคนที่อุ้มตุ๊กตาลูกเทพขึ้นมาโดยรถ

บอกว่าขับดีหน่อยเดี๋ยวลูกเทพของเขาเนี่ยจะเมารถ

นี่แหละค่ะคลิปนี้เดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
น้องเขาก็สะกิดผม พี่คะพี่คะ ขับรถดีๆหน่อยค่ะ ลูกหนูเมารถ แม่เจ้า จุดจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย จุดที่ต้องขับรถ ไม่ให้ตุ๊กตาเมารถ คือแท็กซี่เนี่ยก็ได้รับเรียกว่าได้รับความเดือดร้อนเบาๆ
เพราะบางทีรับผู้โดยสารมาผู้โดยสารเอาลูกเทพขึ้นมาด้วย
คือขึ้นมาไม่เท่าไหร่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ขึ้นขึ้นได้

ลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเมารถเหรอ?
เขาคุยกับลูกเทพคุยกันแบบว่าหนุ่งหนิง

แล้วจะมีเด็กออกมาวิ่งเล่นหรือเปล่าถ้าคุยกันขนาดนี้

นี่มันสำหรับบางคนที่เขาไม่ได้เชื่อ

ต้องอัดคลิประบายลงโซเชียลนะคะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นกระแสบนโลกโซเชียล
ส่วนหนึ่งของตุ๊กตาลูกเทพแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณค่ะ
ของแต่ละบุคคลนะคะว่ามีความเชื่ออย่างไร